ส่วนความเคลื่อนไหวของช้างป่าที่ทุกคนติดตามรอคอยกัน อยู่ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วเนี่ยนะ คะ อืมค่ะ
ล่าสุดช้างป่ารอดชีวิตสองตัวที่เห็นตามภาพนี่
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่ามันกลับเข้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือเข้าไปตั้งแต่ช่วงตีห้าเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ส่วนวิธีการเก็บกู้ซากช้างป่าที่ตกเหวนรกตายหกตัว
เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ สาม วิธี สาม แนวทางด้วยกันค่ะ

ชำแหละแล้วก็ใส่ตาข่ายถ่วงน้ำให้ย่อยสลายค่ะ

เขาจะเตรียมไว้นั่นก็คือการชำแหละแล้วก็นำขึ้นมาเผาทำลายด้านบนนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะว่าจะทำลายด้วยวิธีไหน
สำหรับซากช้างป่าเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เองยังคงต้องประชุมความคืบหน้า
เรื่องของการติดตามช้างสองตัว
ภายหลังจากที่มีการนำโดรนสี่ตัวขึ้นไปบินสำรวจ
แล้วก็พบว่าช้างสองตัวแม่ลูกที่รอดชีวิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าเข้าป่าไปแล้วหรือไม่
เจ้าหน้าที่ไปพบร่องรอยการเดิน
พบมูลช้างสดที่มีกลิ่นสับปะรดเน่า
ซึ่งก็เป็นอาหารที่เจ้าหน้าที่เขานำไปวางให้กับช้างเมื่อวานนี้
ก็เลยมั่นใจว่าเห็นมูลช้างแบบนี้น่าจะเดินเข้าป่า
เดินตามเข้าป่าไปแล้วตามสัญชาตยานของสัตว์

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บของช้างทั้งสองตัว
และจากการบินสำรวจก็ไม่พบซากช้างตายเพิ่มก็มีหกตัวเท่าเดิมค่ะ
หลังจากนี้จะเป็นการประเมินการเก็บกู้ซากช้างทั้งหกตัว
โดยประเมินสามวิธีคือการขุดหลุมฝังกรบ
แต่ว่าวิธีนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก
เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่จุดที่พบซากช้างเนี่ยเป็นหิน
และรถแมคโครเองก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่เพื่อขุดเจาะได้
สองคือการชำแหละแล้วก็ให้ย่อยสลายตามธรรมชาติค่ะ
ส่วนวิธีที่สามนั่นก็คือการนำซากขึ้นมาเผาทำลาย
ขณะที่นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็ระบุว่าขณะนี้ทางอุทยานสั่งปิดการท่องเที่ยว
บริเวณน้ำตกเหวนรกชั่วคราวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ร่วมกัน
ดำเนินการนำซากช้างทั้งหกตัวขึ้นมาจากน้ำ
ส่วนช้างแม่ลูกอีกสองตัวที่รอดชีวิต
ก็ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าสังเกตตลอดทั้งคืนค่ะ
เพราะว่าช้างสองตัวไม่ได้อยู่ที่บริเวณหน้าผาแล้ว
ก็พบเพียงรอยเท้าของช้างที่เดินออกจากน้ำตก
ก็เลยมั่นใจว่าช้างสองตัวนี้
น่าจะไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วแน่นอน นะคะ ค่ะ

จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นเรือที่เขื่อนขุนด่านประการชน
เพื่อจะล่องเรือย้อนเดินทางไปที่คลองต้นไส

เพื่อตรวจสภาพที่ราบในพื้นที่ดินที่สามารถกลบฝังได้
เบื้องต้นน่าจะชำแหละซากช้างทั้งหมด
เพื่อย่อยชิ้นส่วนให้ง่ายต่อการลำเลียงนะคะ
จากนั้นก็จะให้ไหลจากน้ำตกเหวนรกลงมา

แล้วก็อาจจะทำการฝังกลบเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค
และไม่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซะทีเดียวว่าจะใช้วิธีนี้หรือเปล่าค่ะ
ส่วนจะเลือกใช้วิธีอะไรเนี่ยก็

พื้นที่ตรงไหนเนี่ยเป็นสภาพหิน นะครับเป็น
เป็นสภาพหินและไม่สามารถจะฝังกลบได้
ที่เราขึ้นมาก็คงจะเป็นในเรื่องของการเผาหรือทำลายซาก
หรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่ ที่มีสภาพ

หรือว่าเป็นพื้นที่กว้างหรืออาจจะเป็นเรื่องของการฝังกบ

แต่ถ้าจะฝังกบเองเนี่ยก็คงต้องผ่าตัดนะครับ

ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการในส่วนของการจัดการสร้างตรงนี้
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีสามห้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ไม่เคยมีช้างตกลงไปในน้ำตกเหวนรกเลย
นั้นก็แสดงให้เห็นว่าวิธีคิดและแนวทางการจัดการ
ที่ที่ทำพะเนียดเพื่อไม่ให้ช้างพลัดตกลงไปเนี่ยได้ผล
ขณะที่ซากช้างป่าทั้งหกตัวล่าสุด
ก็ได้ถูกน้ำเนี่ยพัดห่างจากจุดเดิมไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
เพราะว่าทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดบริเวณน้ำตก
ที่ที่เคยพบช้างตกลงไปเนี่ยก็ไม่มีซากช้างแล้ว
และบริเวณดังกล่าวก็มีสภาพภูมิประเทศที่สูงชันอันตรายด้วย
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็เลยไม่ให้ผู้สื่อข่าว
พร้อมหน่วยงานต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงไปสำรวจพื้นที่ด้านล่างที่ช้างถูกพัดไปรวมกัน
ทั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมแล้วก็ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
และที่สำคัญก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่
ได้ทำงานได้อย่างเต็มที่สำหรับการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะคะ